มาดูเรื่องนี้พี่ปอเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวเรื่องท่อทิพย์กัน ใช่
ได้ไหม เออ ใช่ที่ผู้ว่าท่านไปวิ่งมา ใช่ คุณชัชชาติไปเจอเลย
แล้วท่านก็ผ่านมาตรงนั้นพอดีแถวอารีแล้วปรากฏว่าไปเจอพนักงานกวาดถนนนะนะ
แล้วก็เข้าไปคุยพนักงานก็ชี้นี่นี่นี่ตรงเนี้ยมันเป็นท่อทิพย์
เขตพญาไทวันนี้ลงพื้นที่เลยนะคะ สรุป จะบอกว่าเฮ้ย เออต้องลงสิ
มันไม่ใช่ท่อทิพย์นะ เดี๋ยวเขามีเหตุผลเขามีบอกด้วยนะคะเหรอคะ อ่า

คือเมื่อวานเนี้ยนะมันมีประเด็นค่ะ

หลังจากที่ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะไปลง

อันนี้ไงน้ำท่วมไหมอะชี้เลยชี้เลย ค่ะ

ทีนี้ตอนที่ท่านไปเนี่ยแวะทักทายพูดคุยกับพี่คนนี้เนี่ย

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปดูท่อทิพย์กันหน่อยหรือท่อดัมมี่ที่มันเป็นประเด็น
เอาตกลงมันทิพย์ไม่ทิพย์อยู่ที่ริมถนนย่านอารีค่ะ
แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยไอ้บังเจอเลย
ไปเจอกับผู้อำนวยการเขตพญาไทค่ะ
คุณเบนจานะคะอินทรวงโชธที่ลงไปตรวจสอบท่อนี้เหมือนกัน

ท่านผอเขตมาบอกแบบนี้ว่า
ให้พนักงานเนี่ยเอาไม้มาแยงจุดท่อระบายน้ำ

แล้วบอกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ทอดทิพย์อย่างที่เป็นข่าวนะ

เมื่อวานนี้พนักงานทำความสะอาดเนี่ย
อาจจะมีการสื่อสารกับท่านผู้ว่าคลาดเคลื่อนไป
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยท่านผอท่านบอกท่านไปเจอกับพนักงานทำความสะอาดท่านนั้น
แล้วเขาก็บอกว่าตกใจเมื่อวาน เจอท่านผู้ว่ากระทันหัน ค่ะ
ก็เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกก็เลยพูดไปแบบนั้น
และท่านยังบอกต่อถนนในเขตพญาไทเนี่ยมันจะมีจุดน้ำท่วมขังหนักสุด

โดยเฉพาะหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจะท่วมขังหนัก
แต่ตามเส้นถนนผนโยธินจะมีแค่น้ำเอ่อปากท่อ
แต่ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดคอยกวาดเศษขยะ

จึงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาลงตรวจสอบหาปัญหาอีกครั้งป้องกัน

อ่าลองไปฟังเสียงท่านผอเขตหน่อยค่ะ ผอคะแล้วอย่างนี้มันดัมมี่จริงไหม มันก็น้องดูมันก็ไม่ได้ดัมมี่อะน้อง ดูอะไม่ดัมมี่ครับมันมันมีการเชื่อมต่อลงท่อระบายน้ำหลัก เนี่ย ทดสอบให้ ดูแล้ว อ๋อนี่คือเอาเอาไม้แยง ใช่ใช่ ค่ะ มันก็ไม่ได้ดัมมี่อะ แต่ว่าในความหมายของเขาเมื่อวานเขาอาจจะเขาอาจจะ น้องเขาบอกเขาตกใจ
เขาก็เลยว่าตรงนี้มันมีน้ำแต่เขาเจอท่านผู้ว่าอยู่ตรงตรงโน้นนะคะเขาก็เลยชี้มาทางนี้เขาว่าอย่างนี้
ว่ามันยังพอมีน้ำอยู่เขากลัวท่านผู้ว่าจะตำหนิ
เหตุและผลคือตรงนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณตายเนี่ย
ก็ถามเลยนะตกลงดัมมี่ไหมอะท่าน
อะทีนี้เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามคุณชัชชาติอีกครั้งด้วยนะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ลงไปเจอแล้วก็เห็นปัญหาเนี่ย
ก็มีการสั่งให้รองผู้ว่าไปดูแล้วก็แก้ไขแล้วแหละ
มันก็เป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยคนที่นั่งบริหารอยู่ข้างบนจะไม่เห็นหรอกนะ
แต่พนักงานกวาดถนนของกรุงเทพที่เขามีกันอยู่เป็นหมื่นๆคนเนี่ย
ซึ่งกระจายอยู่ในแต่ละเขตแต่ละจุด
เขาจะรู้ถึงสภาพปัญหาดีก็อยากจะให้ช่วยแจ้งกันเข้ามา
จะได้แก้ปัญหาให้ทั้งกรุงเทพวันเดียวจริงๆก็รู้ปัญหาหมดแล้วแหละ
ขณะเดียวกันก็จะฝึกให้พนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพ
ให้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันค่ะ
ท่านบอกต่อนะปัญหาท่อน้ำทิพย์มันไม่ได้ตำหนิหรือลงโทษใครนะ
เข้าใจคนทำงานทั้งหมดแหละเรื่องนี้ผอเขตพญาไทก็ลงไปแก้ไขแล้ว
ท่านยังบอกต่อนะคะคุณชัชชาติบอกว่าวันนี้เดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ให้ได้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแจ้งปัญหาและขับเคลื่อนการทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ
จริงเจ้าหน้าที่เขาไม่ผิดนะคือเขาแจ้งปัญหาเขาพบปัญหาเขาก็บอกได้
แล้วเราก็จะได้ตรวจสอบว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริง
แต่ท่านพูดถูกอย่างหนึ่งนะว่าคนที่เขาอยู่ตรงนั้น
คนที่เขาได้ใช้อย่างพี่พนักงานกวาดถนนเขาจะรู้ดีว่าปัญหามันคืออะไร